วันนี้มีการประชุมคอรมอลคุณผู้ชมครับก็คาดว่าจะมีการพิจารณาเรื่องของ
มาตรการต่างในการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับทั้งเรื่องของการลดหย่อนภาษี
ทั้งเรื่องของงดเว้นค่าผ่านทางในช่วงของเทศกาลปีใหม่ให้เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนนะครับ
รวมทั้งจะมีการประชุมคอสชเพื่อสัญหาตำแหน่งที่ว่างลงไปด้วยครับ
ผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสชครับ
เป็นประธานการประชุมคอสชโดยในช่วงเช้านะครับท่านนายกก็ได้มีการเชิญสมาชิกคอสช เข้ามาที่ทำเนียบรัฐบาลด้วย
คาดว่าจะหามรือเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งสมาชิกคอสชที่ว่างลงนะครับ
เนื่องจากว่าผลเอกภัยบุญคุ้มฉายาได้ลาออกไปดำรงตำแหน่งเป็นองค์คมนตรีครับ
พร้อมกันนี้ฝ่ายความมั่นคงก็จะรายงานความคืบหน้าการเข้าไปตรวจค้นวัดพระธรรมกายของตำรวจ
เพื่อนำตัวพระธรรมชโยออกมาดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะครับ
ให้กับท่านนายกนั้นได้รับทราบอีกครั้งต่อไป
ก่อนร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีก็มีวาระที่น่าสนใจ
เช่นความเห็นชอบเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงของปลายปีนี้
ผ่านการนำค่าใช้จ่ายนะครับจากการซื้อสินค้าไปหักลดหย่อนภาษี
โดยคาดว่าอาจจะมีการเพิ่มวงเงินการลดหย่อน
จากเดิมวงเงินไม่เกิน๑๕๐๐๐บาทก็เพิ่มเป็น๓๐๐๐บาท
แล้วก็ขยายนะครับจาก เจ็ด วันเป็น สามสิบ วัน
รวมทั้งการพิจารณาร่างกฎกระทรวง
ยกเว้นค่าธรรมเนียมในการใช้ยานยนต์บนทางหลวงพิเศษ
สายเจ็ดสายเก้าภายในเวลาที่กำหนดคือช่วงของเทศกาลปีใหม่
ตั้งแต่ตีหนึ่งของวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม
ไปถึงเที่ยงคืนของวันที่สี่มกราคมปีหน้านั่นเองครับ
แล้วมาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยง
รวมทั้งชมรายการดีๆอีกหลายรายการจากทางไทยรัฐทีวีนะคะ